ต่อนะคะกับเรื่องราวของแม่บุ๋มปนัดดาค่ะ

คุกคามขนาดไหนเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ
คือแม่บุ๋มเนี่ยโพสต์ให้เราดูได้เลยแบบนี้เลยนะคะว่า
คือประกาศให้รู้เลยนะคะว่าตอนนี้กำลังถูกคุกคามทางเพศอย่างหนักค่ะ
โดยมีผู้ใช้ชื่ออินสตาแกรมนะคะตามที่เห็นหน้าจอนี่แหละค่ะ
แต่ละข้อความคุณผู้ชมนี้ฉันอ่านไม่ได้จริง
คือติดเลสแล้วก็คือลวนลามรุนแรงมาก
มีการพูดถึงอวัยวะเพศนู่นนั่นนี่ของที่รับคือทุกอย่าง
ลวนลามกันหมดเลยคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญพี่บุ๋มบอกแสดงอาการหื่นกามผ่านข้อความเยอะมากจริงค่ะ
แต่มีคำหนึ่งที่เขาเขียนประกอบมาคำว่าอะไรรู้ไหม เขิน ว่าอะไรคะ
เขินพี่บุ๋มจะมาเขินอะไรว่าเขาขนาดนี้
แถมฝากชื่อจริงให้ด้วยนะคะบอกว่าผมชื่อนายอุดมเดรดาษ
งานนี้มาเล่นกับแม่แม่ก็เลยเช็คสิคะ

โพสต์แฉพฤติกรรมของผู้ชายลายนี้นะคะ
แล้วก็ฝากข้อความไว้แบบแสบสวงเลยนะคะ
แต่ละข้อความโอ้โหรู้สึกเขินอย่างที่ว่าเลยล่ะค่ะ
เขินจนอยากจะกระทืบหน้าพี่เลย
แม่บุ๋มเขาเขียนไว้แบบนี้ค่ะในแคปชั่นค่ะ

แต่ถ้าไม่อยู่คุกคามก็คือจะไปหาที่บ้านเลย

บุ๋มบอกว่าเดี๋ยวดิฉันเขินดีนักเดี๋ยวไปหาเลย

บันเทิงไทยรัฐก็ต่อสายตรงไปถามแม่บุ๋มนะคะ

เจอแน่ก็คือเห็นบอกว่า
เขาลามไม่ใช่แค่แม่บุ๋มคนเดียวนะ

ค่ะ
คือเจอคนนี้ทำมาเป็นปีแล้วค่ะ
นะคะแล้วก็ทำนอกเหนือจากพี่เนี่ย
ก็จะมีอ้ำพัชราภาที่ทำด้วยค่ะ
ก็คิดว่าคงถึงเวลาต้องดำเนินคดีจริงจังแล้วค่ะ
เพราะนี่คือบุกมาในข้อความแชทส่วนตัวด้วยนะคะ

แอบอ้างชื่อคุณอุดมเดรดาษ
ซึ่งทางคุณอุดมเองก็มีการไปแจ้งความไปที่เรียบ

ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะลงบันทึกประจำวันค่ะ

พร้อมขอบคุณอุดมที่ติดต่อมานะคะ
แล้วก็เดี๋ยวพี่บุ๋มจะจัดการต่อไป

เป็นเรื่องราวที่มันปั่นป่วน

ดีนะให้พี่บุ๋มเนี่ยจัดการเป็นตัวอย่างละกัน
เพราะว่าบางทีเราไม่จัดการอะไรพวกนี้มันย่ามใจคุณผู้ชม

บางคนก็ถึงลงถึงสารอะไรกันไปก็ว่ากันไป

ลืมนะว่านี่ซื้อเจ๊สั่งลุยนะคะ
เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับแม่บุ๋มนะจ๊ะ